คุณผู้ชมปีใหม่แบบนี้นะคะก็มีแต่ดาราดังเนี่ย

บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
ซึ่งแน่นอนนะคะพี่ไม้ขวัญใจชาวแรงงาน

พี่ไมค์น่ารักมากคุณผู้ชมมาตัวเป็นเลยเนี่ยแหละค่ะ

นั่นก็คือน้ำปลาร้าแซ่บน้ำปลาร้าแซ่บไหม
หมายถึงว่าของไม้นะคะไม่ใช่ว่าแซ่บหรือเปล่า
เออเพราะว่ามันแซ่บจริงค่ะ
นี่เอามาให้ชาวไทยลงไทยรัฐนะคะได้แซ่บนัวกันถึงสถานีค่ะ
อวยพรให้แฟนเพลงชาวไทยรัฐทีวีมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ

โดยทางบันเทิงไทยรัฐนะคะก็มอบของให้เหมือนกันค่ะ
นี่กระเป๋าเดินทางน่ารักไหมล่ะ
มีโลโก้แบบไทยรัฐแบบนี้ที่เดียวนะจ๊ะ

และเห็นพี่ไมค์ขนเอาผลิตภัณฑ์มาให้เยอะแยะมากมาย
น้ำปลาลงปลาร้าเนี่ยค่ะก็เลยต้องถามพี่ไมค์

ได้ข่าวว่าพี่จะไปทำธุรกิจเต็มตัวจริงหรือเปล่านะคะ

โอ้โหฟังแล้วเราก็โอ้โหขนลุกเลยนะ

วางแผนว่าจะขอแขวนไมค์แล้วล่ะค่ะ

ความสุขเสียงเพลงผ่านช่องทางของตัวเองไปตลอดเลย

จะขอเกษียณเรื่องร้องเพลงเพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะ ก็จะปล่อยเวทีให้กับเด็กๆรุ่นใหม่เขาได้มาสานต่อดีกว่าเรื่องของการร้องเพลงเราเองก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางการร้องจะเป็นแบบไหนเพลงแบบไหนนะครับและคนฟังเพลงทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะก็ต้องยอมรับนะครับความเป็นจริงว่า คนเรานะครับถึงจุดหนึ่งก็

ทำสวนไปนะคะแต่ว่าร้องเพลงก็ยังไม่ทิ้ง
มาดามอยู่ต่างจังหวัดนะนี่ใช้แต่ปลาร้าแซ่บไหมนะ
ใช่ต่างประเทศใช้กันทั้งเมือง